โอ้โหมันก็ติ้วมากเลยนะลูก
ขอไปดำน้ำที่ซิมิลันหน่อยได้ไหม

ทำไมแหมของน้องของนุ่ง
ของพี่
ถึงพี่บ้างไหมในหัวใจพี่เหน็บหนาว
มองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหนใจของพี่แสนห่วง
โอ้พุ่มพวงดวงใจ พี่จะรอสามไว้
ขอให้เจ้ารีบมา

ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีประจำชุมชน
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบจะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
แก่สา
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่หก
ระหว่างทีมสามซ่าบางกอกจากกรุงเทพมหานคร
ที่มาสู้เพื่อมูลนิธิบ้านพระพร
ซึ่งดูแลเด็กๆที่พ่อแม่อยู่ในเรือนจำ

จะรำให้สุดแขน จะเต้นให้สุดแรง
สามซ่าบางกอกสู้
กับทีมมังกรจิ๋ว
เจ้าพญาจากจังหวัดนครสวรรค์
ที่มาสู้เพื่อหาทุนอาหารกลางวัน
ให้กับเพื่อนในโรงเรียนวิชาวดี

พวกเรามังกร

สู้ไม่ถอยค่ะ

เลือกเพลงเร็วที่เหมาะกับบุคลิก
สุดกวนของตัวเองมาสู้
วันนี้เป็นทีของน้องไมโครโฟนเพื่อนรัก
ที่ต้องกลายมาเป็นคู่ต่อสู้
ศึกเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดในยกนี้

ร้องได้ยกกำลังซ่า

Star.
และวันนี้นะครับร้องได้ยกกำลังซ่าในครึ่งหลังของยกที่หก
เรายังอยู่กับคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับตอนนี้ก็คือพี่เสนาหอยครับ
น้องเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นพี่สุนารีราชสีมาครับ
อย่างที่บอกเอาไว้เราเห็นความสามารถของน้องอัปเดตแล้ว
ในเรื่องของการแสดงเรื่องของจังหวะเรื่องของการร้องเพลง
เขาครบเครื่องจริงนะถ้าเกิดว่ามีการฝึกปลือหรือว่าฝึกฝนไปเรื่อย
ผมคิดว่าเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาแน่นอน
วันนี้คุณกินข้าวกับอะไร กินกับไข่หรือกินกับปลา
กินกับปลาอะไร ก็ได้ ใคร ถาม
และอย่างที่ผมบอกกับคณะกรรมการไว้แล้วว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันในยกที่หกนี่แหละครับ
โดยที่เขามีครูสอนร้องเพลงคนเดียวกันนะครับ
เอาละฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตคณะกรรมการนะขอคุยกับห้องเด็กซ่าสักครู่นะครับ
กกห้องเด็กซ่าครับ
ครับ
มีการนวดกันโอ้ ย ครับผม
โอ้โห มีการนวดเฟ้นกันด้วย ครับผม

ดีขึ้นครับผมโอ้ยหายปวดหลังเลยครับ
แล้วใครต่อท้ายสุดแล้วล่ะลูกน่ะ ไมโครโฟ ไมโครโฟนครับ
ไมโครโฟนไม่เมื่อยเหรอลูก เมื่อยแล้วหนูไม่มีคนนวดให้เหรอลูก โอ้ยงั้นเดี๋ยวผมไปนวดให้เองครับผมมาลูกมา ดีมาก
ตอนนี้นะครับมาถึงครึ่งหลังของยกที่หกแล้วนะครับผมตอนนี้ก็เหลือแค่น้องไมโครโฟนเป็นคนสุดท้ายนะครับผม
น้องไมโครโฟนครับหนักใจไหมครับที่จะได้เจอกับเพื่อนตัวเองครับ
รู้สึกหนักใจนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยอยากให้ทำให้น้องเสียใจเท่าไหร่ครับ ไหม

แต่ยังไงก็ต้องทำให้เต็มที่นะ เพราะว่าโรงเรียนวิชาวดีรอเราอยู่
พี่โฟนสู้ๆนะ หนูเป็นกำลังใจให้

สู้

พร้อมแล้วนะครับขอตัวแทนของมังกรจิ๋วเจ้าพญาขึ้นสู่เวทีซ่าเลยครับ
จริงแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าเกมการแข่งขันเห็นบอกว่าเขามีนิสัยส่วนตัวเป็นคนที่ประหยัดมาก
อันนี้คุณพ่อคุณแม่ครับการันตีได้เลยไหมครับว่าลูกชายนี้ประหยัดจริง

เหรอครับคำว่าประหยัดกับงกนี่เหมือนกันไหมครับพ่อครับ
ก็ใกล้ๆเคียงกันเลยครับ
จริงแล้วลูกชายเราน่าจะได้คำไหนครับคุณพ่อครับ
พูดไปเปล่าเดี๋ยวไม่เห็นภาพไงเรา

รองเท้าก็เหมือนกันคู่นี้ใส่นานหรือยัง มีอยู่คู่นึงครับใส่นานมาก เกือบปีเหมือนกันครับ เอาคู่นี้ก่อน เออขอโทษนั่นรองเท้าหรือเนื้อตุ๋นนะน่ะ มันเปื่อยขนาดนั้นเลยเหรอ คู่นี้จำได้ไหมลูกว่ากี่ปีแล้ว แล้วทำไมไม่ยอมทิ้งอะลูก จำไม่ได้ครับ
ได้ครับงอนิ้วใส่ไปก่อนครับเดี๋ยวก็เข้ามัธยมค่อยซื้อครับ งอนิ้วใส่ไปก่อนครับ นิ้วเท้าครับ ยังใส่อยู่แล้วก็ไม่ยอมทิ้งด้วยนะครับมีอีกหนึ่งคู่ครับ นี่คือรองเท้าอะไรครับท่าน เท้าหนังใส่ไปร้องเพลงครับ มันเป็นหนังไม่ใช่หนังธรรมดา

ใช่ อันนี้ถ้าเป็นขายาวก็ลุงโก่งกางเกงแดงแล้วเนอะ
เหมือนแบบใส่ลอยนะครับ โอ้โห ลูกเอ้ย นั่นอะไรสีเขียว
ขอโทษยางหายไปไหนแล้วฮะ อันนี้หนูก็เก็บไว้เหรอลูก ครับ
เคยเปลี่ยนยางกี่รอบแล้ว ไม่ได้เปลี่ยนครับไว้เผื่อโตครับ อ๋อ
มันเป็นกางเกงไร้ยาง มี ทำไมจะไม่มี นี่ไง
อันนั้นไรยางอันนี้ มี อันนี้มียาง เออ เออ ครับเขามียาง
เออเดี๋ยวจะหาว่าเขามีแต่กางเกงไร้ยาง
หมดยังหมดยัง ถุงเท้า เอาเก็บไว้สามข้าง
เอาไว้สลับกันเอาไว้สลับกันนะฮะวันไหนอันไหนไม่สบายก็เอาเก็บไว้ก่อน
บางทีก็อีนี่ก็จะเจอกันแบบนี้บางทีอีนี่ก็สลับคู่มาเจอกันบ้าง
อะไรอย่างนี้ ไม่เหงาแล้วมันยังใส่ได้เหรอลูกเนี่ย
มันไม่หลุดลงไปที่ตะปอมหนูเหรอลูก ฮะ มันเดี๋ยวดึงขึ้นมาใหม่ครับ
เดี๋ยวก็ดึงใหม่ หลุดแล้วก็ดึงขึ้นมาใหม่อย่างนี้ หนูชอบเก็บสะสมไว้เหรอลูก
อันนี้เอาไว้ใส่นอนนี่เอาไว้เผื่อโตอันนู้นก็เอาไว้ให้น้องใส่ต่อ เก็บไว้ก่อน
โหพ่อคุณเวรกรรมนี้ไปถึงน้องเลย ทำไมถึงประหยัดขนาดนี้ลูก
ผมคิดว่าเงินมันหายากครับเวลาได้ของมันต้องเอาไว้ใช้ให้มันเยอะๆให้มันคุ้มค่าที่สุดเท่าที่จะใช้ได้เลยครับ

คุณพ่อคุณแม่ พ่อ พ่อครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยเวลาเปิดเทอมใหม่เนี่ยผมเห็นนะน้องๆเด็กนักเรียนไง อ้าวถอดไม่ได้ซะแล้วล็อกล็อก
ก็จะลบเล้าว่าซื้อกางเกงใหม่ให้หนูนะนู่นนี่นั่นเขาเคยลบเล้าไหมครับ
เขาจะบอกแต่ว่าใส่ไปก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวใกล้ใกล้จะจบป .หก แล้วอะไรประมาณนี้ครับ
มีแต่พ่อกับแม่บอกพ่อซื้อให้ใหม่นะลูกแม่ซื้อให้ใหม่นะขอร้องเถอะลูกเอาของใหม่ไป
อ้าวใช่อีกเหรอ แม่ก็บอกเหรอครับ ใช่ค่ะ
อย่างกับรองเท้านักเรียนน่ะมันคับแล้วเงี้ย ไปซื้อไปซื้อใหม่ไหมลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่ะไม่ซื้อ
รองเท้านักร้องนี่ก็บอกว่าเดี๋ยวขึ้นร้องเพลงสามนาทีเดี๋ยวก็ลงแล้วแม่เดี๋ยวก็ถอด
อย่างนี้ใส่ได้สามนาทีสี่นาทีอะไรอย่างนี้
น้องเขามองไกลนะขึ้นใส่รองเท้าแบบนี้ขึ้นไปร้องเพลงเนี่ยได้คะแนนความเมตตาจากคณะกรรมการ
เอาจริงนะเขาจะมาแบบโถลูกทำไมอย่างนี้เลยล่ะลูกเดี๋ยวก็ได้จากคณะกรรมการใช่ไหมลูก
มีแผนนะเราเนี่ยอืมคณะกรรมการแล้วครับมีบ้างไหมเก็บของใช้จนแบบว่าเก่าเลยอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ของพี่ไม่มีนะแต่มีของคนคนหนึ่งนะจะเรียกว่าเสื้อดีหรือว่าผ้าคิริ้วดีก็ไม่รู้
ของใครครับพี่ ดูสภาพนะ
จะเอามาไหม นี่สภาพมันขนาดเนี้ย คุณยังเอามาไว้ใส่นอนอยู่เหรอคุณหอย
พี่หอยพี่ไปฟัดกับหมาที่ไหนมาครับ

โปรดมากใช่ไหม โปรดอย่าใส่อีกเลย ใช่ อย่าใส่
อันนี้คือว่ามันเป็นแบบว่ามันใส่แล้วมันเย็นไง เวลาใส่มันก็ไม่ได้ต้องทำอะไรมาก

ความรักอะค่ะ ต่อให้มันขาดมันยับแค่ไหนถ้ามันดีต่อใจเราก็เอามาใส่อีก
บ้าบอ ดีทีเดียวเชียว มีเหมือนกันครับผม ผมไปเจออยู่หน้าสตูเจสแอลเมื่อกี้เนี่ยครับ
ไม่รู้ว่าใครทำตกไว้ครับผม นี่ครับ ของใครล่ะครับคุณ
มันของผู้หญิงไม่ใช่เหรอ มันเหมือนของผู้หญิงเลยนะเอ
ชุดนี้ตัวเล็กมากเลยครับผม อันนั้นชุดนอนหรือบอดี้สูทดำน้ำ
เนี่ย ขอดู หน่อยดิ ครับ และ เอ้ยชายา แลกกันไหม
มันคือชุดดำน้ำมันยัดใส่ไปไม่ได้หรอกคุณ

ไปดำน้ำที่ซิมิลันหน่อยได้ไหม
ของคุณของคุณก็เด็ด แต่อย่าว่าแต่ของคุณเลยฮะ ครับ
มันเหมือนสายไหมอยุธยาน่ะ
ผมบอกเลยนะเจ้าของหวีอันนี้ไม่น่าจะเหลือผมในกระบานเท่าไหร่หรอก
เอา นี่เย้
อันนี้แม่ ผม ซื้อให้ตั้งแต่ผมเป็นศิลปินนะครับ เป็น ไง
เหรอ แล้วก็ ใช่แม่ผมว่าเออเวลาที่ไปคอนเสิร์ตอะ

ผมชอบของคุณสุดแล้ว ชุด ดำน้ำ ทำไม พี่หอย ไม่แต่จริงๆผ้ามันเย็นเห็นป่ะ
มันเป็นผ้าที่เย็นแล้วก็ผ้าหายากมากเลยนะครับ เหรอ?
คุณชายาคุณฉี่รถที่นอนด้วยใช่ไหม
ทำไมแหมของน้องของนุ่ง

ญาตเอาเอาหวีผมไปเก็บก่อนนะครับ
อะไรนะ เอาหวีไปเก็บก่อนครับผม

ไมโครโฟนหนูจะแข่งด้วยเพลงอะไรลูกวันนี้

หัวใจเรียกหา ของพี่ก๊อตมีทำนองลิเก

โดยเฉพาะตอนเกริ่นยากมากนะ
เกริ่นให้ลงห้องด้วย

ว่าจะเรียกคะแนนจากคณะกรรมการได้
ก็ต้องเกินร้อยเหมือนเดิมอยู่แล้วครับ
เย้
เพราะฉะนั้นมาฟังบทเพลงเพราะจากน้อง

ก

ตอนเกริ่นเนี่ยมันจะมีลูกเอื้อนเยอะครับ

ไหลครับแล้วก็ต้องร้องให้มันกลับมาตรงจังหวะด้วยครับ
เดี๋ยวพี่แซคสอนเทคนิคในการร้องให้ครับผม

นี่เหมือนที่เรานั่งสไลเดอร์นะครับ
นี่อะอะอย่าให้สะดุดนะครับผม
ไม่น่าเชื่อว่าเด็กผู้ชายสมัยนี้จะร้องเพลงลูกทุ่งไทยได้เพราะขนาดนี้
น้องไมโครโฟนจะเลือกเพลงหัวใจเพรียกหาของพี่ก๊อตจักรพันธ์มาสู้ในยกนี้
เรียกว่าคนละทางกับเพลงหมากัดของน้องอัปเดตเลยทีเดียว
ทางใครจะโดนใจกรรมการมากกว่ากัน
มาดูกันต่อเลยครับ
หัวใจเพลียงหานะครับก็ถือว่าเป็นเพลงที่ร้องยากพอสมควรนะครับสำหรับเพลงนี้นะครับ
ยังไงก็ขอให้น้องไมโครโฟนสู้ๆและทำให้เต็มที่นะครับผม

โอ้ละนะ แม่ดอกสายหยุด
บานเช้า แม่ดอกทองกวาวบานเย็น
โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่นี้น่าซ่อนเร้น
พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็นดวงใจ
สวัสดีครับ
รุ่งอรุณเบิกฟ้าเสียงนกกาเจื่อยแจ้ว แววยินมาแต่ไกล
พี่ก็เริ่มส่งใจไปให้เจ้าถึงที่ไม่ว่าอยู่แห่งใด

กลิ่น ดอกไม้ ช่างเย้ายวนใจคล้ายแก้มนวลคนดี
ตอนเช้าพี่เฝ้าครวนคอยเนื้อนวลมาแนบเนา
ตอนซ้ายยิ่งเงียบเหงาโทแม้เงาก็ไม่มี
คอยเจ้าถึงตอนค่ำโอ้คนงามป่านนี้
ไม่กลับมาเสียทีหัวใจพี่เพลียหา
เมื่อราตรีมาเยือนมองเห็นเดือนลอยเด่น
เล่นกับดวงดารา
แม่ใหญ่เจ้าไม่มาหรือแก้วตาลืมพี่แม่มณีหยาดฟ้า
เสียงรีด

เจ้ารู้ไหมว่าพี่คิดถึงยาใจ
คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจพี่เหน็บหนาว
มองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหน
ใจของพี่แสนห่วงโอ้พุ่มพวงดวงใจ
พี่จะรอสามไว้ขอให้เจ้ารีบมา
เมื่อราตรีมาเยือนมองเห็นเดือนลอยเด่น
เล่นกับดวงดารา
แต่ใหญ่เจ้าไม่มาหรือแก้วตาลืมพี่แม่มณีญาติฟ้า
เสียงรีด ริ่งมา
เจ้ารู้ไหมว่าพี่คิดถึงยาใจ
คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจพี่เหน็บหนาว
มองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหน
ใจของพี่แสนห่วงโอ้พุ่มพวงดวงใจ
พี่จะรอตามไว้ขอให้เจ้ารีบมา
โอ้ โอ้ละนะ
พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็นดวงใจ

เพลงลูกทุ่งไทยไว้ต่อไปนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ
รอบนี้ไม่ขอคุยเยอะรอดูคะแนนดีกว่า ขอบคุณครับน้องเจนนี่ครับพี่หอยครับ
ผมว่าเขาเขาทำช่วงแรกตรงนี้เนี่ยผมว่ามันมันทำให้เพลงเนี่ย
มันดูน่าสนใจเลยนะฮะ และการร้องอักขระอะไรก็แล้ว
แต่ทำท่วงทำนองมันฟังได้เพลิน
แม่ดอกสายหยุดบานเช้า แม่ดอกทองกวาวบานเย็น โอ้ว่าแม่ดอกฟ้า ใหญ่นี้น่าซ่อนเร้น
พี่มาคอยเช้าเย็น ก็ยังไม่เห็นดวงใจ
ผมฟังเขาทุกครั้งคิ้วผมเป็นตะคิวอีกแล้ว
แกกระดิกแบบมันเป็นลูกเล่นของลูกนะ
เก็บไว้นะพี่ว่ามันเป็นเอกลักษณ์

ในการเป็นนักร้องในอนาคตของของน้องไมโครโฟนได้นะครับ

สุว่าเพลงนี้ไมโครโฟนทำได้ดีกว่าเพลงก่อนนะ

คือมันไม่ต้องแบกลูกยากมากจนเกินไป
เหมือนเพลงเสรีขอพรนะ คิดถึงพี่บ้างไหมในหัวใจพี่เหน็บหนาว มองเห็นแต่หมู่ดาวคืนนี้เจ้าไปอยู่ไหน

เอาละขอบคุณคำแนะนำดีจากคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
แต่ก่อนที่จะประกาศผลคะแนนในตอนนี้
ขอเชิญทีมเด็กซ่าทั้งสองทีมขึ้นสู่บนเวทีก่อนครับ

ก่อนที่คณะกรรมการจะให้คะแนนในตอนนี้

และให้กำลังใจกับน้องทั้งสองคนไหมครับ
เขาบอกว่าหนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คน
วันนี้เด็กสองคนนี้พิสูจน์แล้วว่าเขาทำได้

อาจจะเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยก็ว่าได้
เด็กสองคนนี้เอาใจผมไปเลยครับ

และก่อนที่คณะกรรมการท่านจะให้คะแนนกับน้องไมโครโฟนนะครับ

คุณครูที่สอนร้องเพลงของเด็กทั้งสองคนนี้ที่ว่าเป็นครูท่านเดียวกัน
นั่นก็คือคุณแม่ของน้องอัปเดตครับ
ถามความรู้สึกหน่อยในฐานะที่เป็นคุณครูนะครับ

จริงแล้วจะบอกว่าความเป็นครูเนี่ยสอนเด็กได้ทุกคน
แต่สอนลูกเนี่ยจะต่างกับสอนลูกคนอื่น
เพราะว่าถ้าสอนลูกตัวเองเนี่ยจะต้องใช้จิตวิทยาสูงมาก
บางครั้งที่สอนลูกจะต้องบอกว่าอัปเดตวันนี้แม่ไม่ใช่แม่นะแม่เป็นครู
การที่เราสอนลูกเราได้เนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราภาคภูมิใจ
เพราะว่าในบางครั้งเรามีความรู้สึกว่าเปรียบเทียบกับเพื่อนแล้วเนี่ยเพื่อนชอบบ่นจังเลย

แต่ทำไมเรารู้สึกว่าเราควบคุมอัปเดตได้

เราจะแบบไม่ว่าเขาจะทำอะไรเราจะให้กำลังใจแล้วก็ยิ้มให้เขาเสมอ
แล้วเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ถูกดุก็เลยมั่นใจที่จะทำ
นี่คือหัวใจของคนเป็นแม่และเป็นครูนะครับขอบคุณมากครับ
เอาละครับคณะกรรมการที่เคารพทั้งสามท่านมีคะแนนอยู่ในมือคนละสิบคะแนน
คะแนนเต็มเพลงนี้นะครับสามสิบคะแนน
เมื่อสักครู่นี้น้องอัปเดตได้คะแนนจากคณะกรรมการไปยี่สิบเจ็ดคะแนน
เพราะฉะนั้นไมโครโฟนต้องได้มากกว่ายี่สิบเจ็ดคือยี่สิบแปดขึ้น
ไมโครโฟนถึงจะเป็นผู้ชนะในยกที่หกนี้นะครับ
คณะกรรมการจะให้คะแนนน้องไมโครโฟนกี่คะแนนครับ

ของน้องไมโครโฟนคือ
ในเพลงหัวใจเพรียกหาที่มีการเอื้อนและมีกลิ่นของความเป็นลิเก
ไม่รู้ว่าจะถูกใจกรรมการแค่ไหนต้องมาลุ้นกันดูครับ
คณะกรรมการจะให้คะแนนน้องไมโครโฟนกี่คะแนนครับ
สามสิบ สามสิบ สามสิบ

บางกอกนะครับมีคะแนนอยู่ในยกที่หกนี้นะครับยี่สิบเจ็ดคะแนน
และส่วนทีมของไมโครโฟนนะครับมังกรจิ๋วเจ้าพญา
มีคะแนนจากคณะกรรมการยี่สิบเก้าคะแนน
คะแนนสะสมนะครับทั้งสองทีมตอนนี้
ตีเสมอกันได้แล้วแต่ในยกที่หกนี้
มังกรจิ๋วเจ้าพญาได้รับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิด

พันบาท เพราะฉะนั้นในยกที่เจ็ดพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาด
จะพบกับเด็กซ่าที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิด
ในร้องได้ยกกำลังซ่าในยกที่เจ็ด
ในที่สุดน้องไมโครโฟนก็ทำให้ทีมมังกรจิ๋วเจ้าพระยา
คะแนนขึ้นมาตีเสมอกับทีมสามซ่าบางกอกได้แล้ว

คะแนนจากกรรมการมาครอง
การแข่งขันพลิกไปพลิกมา
ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะตลอดหกยกที่ผ่านมา
เด็กๆทั้งสองทีมเป็นคู่แข่งที่ไม่มีใครยอมใคร
แต่พอลงจากเวทีทั้งสองทีมก็เป็นเพื่อนกัน

นี่สินะที่เรียกว่าน้ำใจนักกีฬา
แล้วพบกับความเข้มข้นของการต่อสู้เพื่อบ้านเกิดได้ใหม่ในตอนต่อไป
ยกที่เจ็ดของร้องได้ยกกำลังซ่า
ทั้งสองคนครับรู้สึกยังไงที่ได้มาสู้กันทั้งที่เป็นเพื่อนกันครับผม
ผมก็รู้จักอัปเดตมา สาม ปีนะครับผมก็ได้รู้ว่าอัปเดตเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากๆเลยครับ
ถึงบนเวทีเราจะเป็นคู่ต่อสู้กัน แต่ล่างเวทีความสัมพันธ์เรายังเหมือนเดิมนะจ๊ะใช่ไหมพี่วอน

พี่แซคก็มีรางวัลให้กับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับผม
และของรางวัลของน้องอัปเดตครับนี่เลย

นี่คือลูกชุบของโปรดของน้องอัปเดตนะครับผม
และของน้องไมโครโฟนครับนี่เลยครับผมนี่เลย

เลยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับผมกับรายการ ครับ

เชิญเอาไปเลย เพราะว่าที่บ้านฉันอะมีมงกุฎตั้ง สิบแปด อันเลย ก็แค่ผู้ชายหลายใจของผู้หญิงหลายคน น้องบ่สนขอพอสำนี สิไปทางใดกาไป
น้องบ่ได้สนใจบ่จังสิหาอยู่สักก็มี ตั้งแต่มือที่อายทิมปาน้องแค่อย่าบอกว่าน้องจะไปใจดี ก็แค่ผู้ชายสัวสัวหลายเจ็บแบบนี้
โอ้ย บังเงินจากเม็ด